อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่ทางเยอรมนีนั้น
จะให้กับผู้ที่ได้เหรียญทองนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าอังกฤษจะไม่มีเงินอัดฉีดเหมือนกับประเทศอื่น
แต่ว่าผลงานในโอลิมปิกครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม
ตอนนี้เหรียญรางวัลเหรียญทองมาเป็นอันดับที่สอง
รองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีเหรียญทองนำจีน
ซึ่งจีนนั้นตามมาเป็นอันดับที่๓
ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมสหราชอาณาจักรถึงทำได้ดีในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้
ก็น่าจะอยู่ที่ในนำเทคโนโลยีอันทันสมัย
วิเคราะห์รูปแบบการฝึกซ้อมแล้วก็ออกแบบการฝึกซ้อมให้กับนักกีฬา
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั้น
สามารถที่จะทำให้สถิติของนักกีฬานั้นดีขึ้นได้

ด้วยการใช้แผ่นวัดแรงดันมาวัดพลังการเคลื่อนไหวของนักกีฬา
ในครั้งนี้เขาต้องการหาค่าแตกต่างระหว่างการใช้พลังงานขาข้างซ้ายและขาข้างขวา
เช่นเดียวกับนักกีฬาเรือพายคนอื่น
และนี่คืออุปกรณ์ล่าสุดที่โค้ชและนักกีฬาต้องพึ่งพาอย่างมากในศูนย์กีฬาแห่งชาติของอังกฤษ
กรุงลอนดอนของอังกฤษเมื่อปี สองพัน
และในครั้งนี้พวกเขาก็หวังว่าจะทำให้ได้ดีมากยิ่งขึ้น

ที่ได้ผลมาก เพื่อทดสอบแรง
อย่างการลองกระโดดก่อนเข้าสู่

เนื้อลดลง เราก็จะต้อง

แน่ใจว่านักกีฬาจะไม่อยู่ในภาวะที่ล้าเกินไป และยังไม่ฟื้นตัวพร้อมสำหรับการลงแข่ง This is no mistake, no accident. When you feel

ในครั้งนี้เขาต้องช่วยเรื่องการเตรียมความพร้อม
ให้กับนักกีฬา สามสิบเก้า ประเภทการแข่งขันด้วยกัน
ทั้งการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์
ด้านสภาพร่างกายด้านจิตใจ
และการฟื้นตัวของนักกีฬา

เทคโนโลยีด้านการกีฬามีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น
อย่างเมื่อก่อนนี้การตรวจสอบนักกีฬา สี่สิบ คน
ต้องใช้เวลามากกว่า สามสิบ ชั่วโมง
ในการทดสอบและประมวลผลออกมา
ซึ่งผลที่ออกมาอาจจะล่าช้าเกินไป
และใช้ทำอะไรไม่ได้

และยังสามารถทำการประเมินผลแบบย้อนหลัง
หรือแบบต่อเนื่องได้อีกด้วย
บรรดานักกีฬาจะถูกส่งตัวมาที่นี่
เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายให้กลับมาฟิตพร้อมเหมือนเดิม
ค่าความต่างเพียงเล็กน้อยก็อาจชี้วัดได้ว่านักกีฬาแต่ละคน
พร้อมสำหรับการลงสนามโอลิมปิกหรือไม่
สมาชิกของทีมแต่ละคนทำอะไรกันบ้างและเล่นกันอย่างไร
เอมิลี่ แม็คควายเป็นนักกีฬาทีมชาติของอังกฤษ
ลงแข่งเมื่อโอลิมปิกครั้งที่แล้ว เธอหวังว่าครั้งนี้จะทำได้ดีกว่าเก่า
ตอนไหนบ้างที่ต้องรุก หรือตอนไหนที่ควรจะผ่อนแรงไว้
เพื่อเริ่มลุกต่ออีกครั้ง
การแข่งขันฮอกกี้ระดับนานาชาตินั้น เป็นการแข่งขันที่มีเดิมพันสูงมาก
ใครๆก็สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้
ซึ่งเท่ากับว่าหากใครเตรียมความพร้อมมาดีก็ย่อมได้เปรียบ
นักกีฬาของเราต้องเล่นในรูปแบบไหน รวมไปถึงการวางแผนการฝึกซ้อมด้วย
ในส่วนของสระว่ายน้ำพลังน้ำแบบนี้ กระแสน้ำที่ออกมาช่วยสร้างแรงกดดันใต้น้ำ
เพื่อคำนวณแผนการเล่นและการวัดค่าทางร่างกายของนักกีฬาแบบเรียลไทม์
ในยุคเทคโนโลยีแบบนี้ เทคโนโลยีถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการแข่งขันกีฬาทุกประเภท
แต่เหนือสิ่งอื่นใดความสามารถของนักกีฬาเองก็จะทำให้เราได้เห็นว่า
ใครจะคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกปีนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน